ลุงแมวหรือพี่แมวเดินวิ่งพันสองร้อยกว่ากิโลเมตร

จดทะเบียนสมรสกับพี่ยุเรียบร้อย

น้ำตาแห่งความตื้นตันแห่ง

เขารักกันแล้วเราก็มีความสุขเขาเจอกันแล้ว

คู่จะทำได้แบบนี้นะฮะ
เป็นการประทับรอยจูบแรกจากพี่แมวกับพี่ยุครับ
นี่คือบรรยากาศที่หน้าที่ว่าการอำเภอทุ่งว่าจังหวัดสตูนครับ

พี่แมวมุมานะเดินสามสิบสองวันนับไปตั้งแต่สิบสี่มกราคมครับ
ระยะทาง หนึ่งพันสองร้อย กว่ากิโลเมตรพิสูจน์รักแท้
วันนี้ชาวบ้านเป็นร้อยคนครับสวมเสื้อสีชมพูมาไปรวมตัวกันที่สามแยกสะพานวา
ก่อนจะถึงเหตุการณ์แบบนี้เขาเดินเขาวิ่งกันมากับพี่แมวหรือนายสุเทพพร้อมจิตครับ
หนุ่มใหญ่ วัยห้าสิบสองปีห้าสิบสามปีนะครับเป็นชาวยโสธรที่ประกาศเดินวิ่งจากจังหวัดนครนายกไปตามหารักแท้
นางสาวณ ธนภาธนาภาเขียวอ่อนฮะหรือพี่ยุแม่ค้าขายกะปิออนไลน์ครับ
ท่านเป็นชาวอำเภอทุ่งว่า เลิกเจ็ดโมงสามสิบเก้านาทีพี่แมวกับคณะวิ่งเลยวิ่งมาที่นี่
ที่ว่าการอำเภอระยะทางสองกิโลเมตรสบายสบายผ่านมา หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตรแล้ว ค่ะ
มีขบวนกลองยาวรำวงรวมถึงชาวบ้านไปรอต้อนรับพี่แมวตลอดเส้นทางครับ
จากนั้นนะครับก็เดินเข้าไปในที่ว่าการอำเภอทุ่งว่า
แล้ววันนี้เป็นวันสำคัญที่เจ้าบ่าวจะไปสู่ขอเจ้าสาวแต่งงาน
เจ้าบ่าวเจ้าสาวจะพบหน้ากันมีเสียงเชียร์ให้พี่แมวถอดหมวกก่อน
ไม่รู้ว่าเดินตากแดดมาหนึ่งเดือนจะเป็นยังไงบ้าง
แมวขอบคุณด้วยนะพี่แมวขอบคุณด้วยมิตรภาพที่ทุกคนมอบให้มาตลอดเส้นทางครับ

คุณผู้ชมคุณพระราพรมาถึงไฮไลท์สำคัญ
ที่ผมเป็นห่วงพี่แมวมากก่อนหน้านี้
ยังไงคะ คือจะมีสาวห้าสิบกว่าคนได้มาสวมเสื้อ
ตัวเนี้ยแล้วยืนปะปนกัน ผมก็เป็นห่วงถ้าพี่แมว
ชี้คนผิดแล้วงานเข้าเลยนะงานเข้าไม่ผิดตัวครับ
คุณผู้ชมไม่ผิดคนฮะโอ้โหไปดูบรรยากาศตรงนี้อีกที

นายนรงหนูเนียมนะครับท่านเป็นอำเภอทุ่งว่า
ท่านเป็นศักดิ์ขีพยานในการจดทะเบียนสมรสระหว่างพี่แมวกับพี่ยุ
แล้วประกาศว่า ท่านทั้งสองคน ได้เป็นสามีภรรยากันอย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้วครับ
แล้วทั้งคู่ก็ขอบคุณชาวบ้านทุ่งว่านะครับแล้วก็แฟนคลับ
และประชาชนทุกคนที่เอาใจช่วยมาตลอดครับ
เขาทำวันนี้ แบบ เออเราภูมิใจมากเลยตื้นตันมากที่เขาได้ ได้แสดง ความจริงใจ ให้กับเรา ปัญหาอะไรทุกอย่างที่ว่าเฮ้ยเราต้องสู้ไปด้วยกัน
เราจะไม่มีการสู้เราจะบอกว่าเราพร้อมที่
จะสนุกไปด้วยกันทุกปัญหาอะไรทุกอย่างค่ะ หลังหลังจากนี้เราจะไปอยู่ใช้ชีวิตร่วมกันอยู่ที่นี่ไหม เราจะไปอยู่กับเขาแบบไปทุกที่ ใช่ค่ะ ไปไหนไปด้วยกันเลย อ่า
มีผู้ใหญ่ใจดีครับมอบรถยนต์ให้หนึ่งคันด้วย
เพราะเห็นความตั้งใจจริงของพี่แมวฮะ
เดี๋ยวทั้งคู่จะไปเที่ยวกันก่อนนะครับตามความตั้งใจ
แล้วจะกลับไปใช้ชีวิตร่วมกันที่จังหวัดนครนายกนะครับ
ก็วันนี้อีกสักวันนะพี่แมวนะพี่ยุนะ
ที่อาจจะต้องแบบว่าเขาเรียกอะไรรับแขกหน่อย
นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงจะได้พักผ่อนกันอย่างเต็มที่
ก็ยินดีด้วยนะคะจากนี้ไปก็ไม่เดินคนเดียวแล้วค่ะ
มีคนเดินเป็นเพื่อนแล้วค่ะวันนี้บรรยากาศนี่ชื่นมื้น
ไปตามจุดต่างก็เห็นรอยยิ้มไปทั่วเลยนะคะ